พนักงานบริษัทตกงานนะคุณฮะ
แล้วไปขโมยวัวของชาวบ้าน

แล้วก็ตอนที่เขาเจอตำรวจมา

ส่วนตัวคนขโมยก็วิ่งหนีลงน้ำเหมือนกัน
จนตำรวจต้องตามลงไปในน้ำแบบนี้นะครับ

คุณคิดดูว่าคนร้ายจะหนีรอดไหมเนี่ย

เพราะผู้ชายคนนี้ไปขโมยวัวครับวัวของชาวบ้าน
ผูกไว้ตรงบ้านเหล่าใหญ่

เห็นกับตาเลยว่าผู้ชายคนนี้กำลังจูงวัวไป

เขาปล่อยวัวเลยคุณผู้ชมดูจังหวะหนึ่งนะที่มีคลิปนะ
ว่าเขาปล่อยวัวนี้คุณผู้ชมดูนะ

ทีนี้วัวมาบอกเฮ้ยเองไม่ใช่เจ้าของข้าเองไม่ใช่เจ้าของข้า
วัวก็วิ่งหนีเขาเหมือนกัน เออนะครับจนกระทั่งตำรวจเนี่ย วิ่งตะเลิดเลยอะ
สามารถที่จะมาควบคุมวัวไว้ได้
ก็ทำให้ตำรวจลำบากเหมือนกันนะ
นี่ผู้ก่อเหตุเห็นไหมเขาด้อมมองวัวอยู่

มีทั้งวัวทั้งควายของชาวบ้านเนี่ยนะครับ
ชุดสืบสวนสุรสีสพเมืองร้อยเอ็ด
ก็ปฏิบัติการนี้ได้สำเร็จอย่างทุลักทุเลเหมือนกัน
เพราะตรงนั้นเป็นป่ากกสูงเป็นเมตรเลย
แล้วก็มีน้ำท่วมขังใช้เวลา สามสิบ นาที
ถึงสามารถควบคุมตัวนายโก้ไว้ได้นะครับ
ไนโก้เองนะฮะก็คือนายบุญล้อมอำเคนอายุสามสิบเก้าปี
เขายอมรับสาภาพแล้วครับเพราะนี่คุณมันเห็นหมดทุกอย่างนะ
ทั้งคลิปที่เขาเดินตามบัวเดินตามควาย
แล้วก็ไปจูงวัวของชาวบ้านออกมาหนึ่งตัวจริงนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยขโมยควายสองแม่ลูกมาแล้ว
สองตัวเมื่อกี้แหละเออเพื่อเอาไปขายนำเงินมาใช้จ่ายนะคุณ
วัวควายบางตัวตัวหลักหมื่นนะเออนะครับ
เขาบอกเขามีปัญหาครอบครัวฮะตกงานด้วย
ก็เลยตัดสินใจลงมือครั้งแรกได้ผลขายควายแม่ลูกไปได้
ก็เลยลงมือครั้งที่สองในการไปขโมยวัวกะจะไปขายสุดท้ายไม่รอดฮะ
ตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์คุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ